คนไทยเชื้อสายมอนที่ตั้งถิ่นฐานในพื้นที่จังหวัดราชบุรีเป็นกลุ่มชาวมอนที่ได้อบพยพเข้ามาในประเทศไทยหลายระลอกแต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าเป็นสมัยใด
นักวิชาการสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นในช่วงรัชกาลที่สองหรือรัชกาลที่สาม
การเข้ามาอยู่อาศัยในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนั้นก็จะตั้งถิ่นฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแม่กลองเรื่อยไปตั้งแต่อำเภอบ้านโป่งถึงอำเภอโพธารามเพราะเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์และยังเดินทางได้สะดวก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน